อะไรอะแล้วมันมีกระโหลงกระโหลกอะไรมาเนี่ย
มีหลายเรื่องด้านหลังหนึ่งเรื่องแล้ว
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมลองคิดพิจารณา
เมื่อกี้คุณสองคนก็เถียงกันอยู่
ตกลงสิ่งนี้ที่มันลอยอยู่

ก็ไฟฉายไง ถ้าแถวบ้านฉันก็ไฟกรีดยาง

ผมผิดตรงไหน เดี๋ยวก่อนมันอยู่บนท้องฟ้าป่ะ เอาเหรอ
เขาบอกอันนี้มันคือดวงไฟประหลาด

มันมีลักษณะเหมือนสีออกขาวเหลือง
เป็นวงรีลอยอยู่บนท้องฟ้า

มันเหมือนมันเคลื่อนไปมาเคลื่อนไปมา

พี่เจ้าของบ้านชื่อคุณนันทวัฒน์นะคะ

เนี่ยก่อนหน้านี้มีเพื่อนบ้านเห็นไฟเนี่ย

แต่เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเรื่องแบบนี้
ชะโงกหน้าไปดูอ้าวเห็นแสงไฟคล้ายดาวตกเหมือนมีหางด้วยและขนาดใหญ่ลอยข้ามหลังคาบ้านไปโผล่ตรงหน้าบ้าน แล้วเสียงหมาก็ยิ่งเห่าหอนกันลั่นไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรเอาไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังเขาก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยจะเจอกันในเฉพาะวันโกนและวันพระ ช่วงนี้มีคนเหอืม อ๋ อ็นบ่อยด้วย ชาวบ้านในพื้นที่อีกหลายคนก็เห็นแสงไฟประหลาดนี้แต่บางคนก็บอก
เอ๊ะถ้าเขาตามความเชื่อนะ มันคือแสงกระสือหรือผีโพงหรือเปล่า อืม ค่ะ เออ
แล้วชาวบ้านก็ห่วงกลัวว่าหลายหมู่บ้านเขาจะมีพวกสัตว์เลี้ยงกันเยอะ
พวกเนี่ยหมูป่าเป็ดไก่แพะต่างๆก็กลัวว่า

อะบ้านเลขที่ที่เขาเคยเห็นเนี่ยเขาบอกว่าบ้านเลขที่
ดสิบหก อ่า แต่บ้านนี้เขามีหมูป่าด้วยไง

เขาบอกบางทีช่วงเป็นการปล่อยของของคนที่เล่นไสยศาสตร์อะไรต่างๆ ใช่แต่ถ้าแถวบ้านดิฉันดิฉันก็บอกเลยว่าไฟกรีดยาง ไม่รู้นะแล้วแต่ความเชื่อแล้วกันนะ